ทุกผู้ชมครับเรื่องของแรงงานไทยที่อิสราเอล
สถานการณ์ก็ยังไม่สงบนะ ยังค่ะ
และตอนนี้นะครับก็มีแรงงานไทยอพยพเดินทางกลับมาทุกวันนะครับ
ล่าสุดเพิ่งมาถึงท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
นี่ช่วงค่ำเลยนะฮะสิบเก้านาฬิกาห้านาทีที่ผ่านมา
ก็คือเมื่อประมาณสักสองชั่วโมงที่แล้วนี่เอง
ถูกต้องนี่ฮะวันนี้มาถึงอีกสองร้อยสิบเอ็ดคนนะครับ
เป็นผู้ที่ผ่านการลงทะเบียนมานะฮะหนึ่งร้อยหกสิบสองคน
อีกสี่สิบเก้าคนเนี่ยซื้อตัวกลับเอง อ่าถ้าซื้อตัวกลับเองนี่ก็คือ
ไม่รอเที่ยวบินใช่ไหมน้องมิ้น อ่า ค่ะ
คือเที่ยวบินของทางการก็มีให้แต่อาจจะต้องรอตามลำดับไง
บางคนก็บอกเอาซื้อตัวกลับซื้อตัวกลับก่อนกันดีกว่านี่นะฮะ
ทั้งหมดก็มาจากสายการบินอิสราเอลแอร์ไลน์นะครับ
ออกจากกรุงเทลอาวีฟของอิสราเอลเมื่อเช้าวันนี้นะครับ
ตามเวลาท้องถิ่นหกนาฬิกายี่สิบนาที
แล้วก็มาถึงบ้านเรานะฮะที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
เวลา สิบเก้านาฬิกาห้านาทีตามเวลาในไทย
เจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานก็ไปตั้งโต๊ะเพื่อจะ ตรวจสอบให้เรื่องของเอกสารต่าง
แล้วก็เรื่องสิทธิประโยชน์กองทุนต่าง
กรณีเกิดความไม่สงบเกิดขึ้นที่ประเทศที่ไปทำงาน
มีจุดคัดกรองของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับ
ในการตรวจคัดกรองสุขภาพทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ
กระทรวงยุติธรรมก็มาดูแลด้วยนี่นะฮะ
ยอดรวมเอาเป็นว่าวันนี้ มาถึงเนี่ยทั้งหมดเจ็ดร้อยเจ็ดคนแล้วนะครับ
มาดูแลเรื่องการไกล่เกลี่ยหนี้ที่โดนฟ้องให้ด้วยนะฮะ
กระทรวงยุติธรรมก็มาดูให้ด้วยนะครับ
ขั้นตอนพิพาทชั้นบังคับคดีการขอชะลอพักหนี้อะไรพวกนี้ด้วย
หลายคนก็เสียค่าหัวเดินทางไปใช่ไหม
ยังเก็บเงินเก็บทองได้ไม่เท่าไหร่ก็ต้องเดินทางกลับก่อน
ก็มีนี่ผู้เสียชีวิตวันนี้ยี่สิบเก้าศพนะครับ
บาดเจ็บสิบหก ถูกจับสิบเจ็ดขอกลับลงทะเบียนตอนนี้ เจ็ดพัน

คนที่เดินทางกลับมาหนึ่งในนั้นเนี่ยนะฮะ
หนึ่งในสองร้อยสิบเอ็ดคนวันนี้เนี่ยคือคุณพานุเดชพานชมพู
นี่มาถึงก็ภรรยาก็มารอรับอยู่นะฮะ
เจอหน้ากันก็โผล่เข้ากอดเลยนะครับ
เขามาฮอดแล้วว่าเป็นหยังไม่จะขามคุณมาได้พอประมาณ บ่ตายเนี่ย.
คุณพานุเดชบอกว่าที่ไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ย
แคมป์ที่ทำงานของเขาอยู่ติดกับฉนวนกาซ่านะฮะ
คือโอ้โหคุณอรัชพร
ที่ผ่านมาเราได้ยินเนี่ยบอกอยู่ใกล้ฉนวนกาซ่า

ผมว่านี่ใกล้ที่สุดแล้วคุณพานุเดชเนี่ย

อันนี้ติดจริง

ติดแบบแค่ข้ามกำแพงก็ถึง โอ้โห
ประสบการณ์ที่เลวร้ายที่สุดก็คือช่วงที่มีระเบิดแล้วก็ยิงใส่กันเนี่ย
มีการยิงลงมาใส่แคมป์คนงานนะฮะ
แล้วก็นี่มีเพื่อนคนงานที่อยู่ข้างกันเนี่ยต้องหนีตายกัน
เริ่มตั้งแต่เจ็ดตุลาคมจนเก้าตุลาคมต้องอบพยพออกมาจากแคมป์
เพราะตอนนั้นเนี่ยมีกลุ่มฮามาสมาเคาะประตูนะฮะ
เคาะประตูแล้วก็กราดยิงที่แคมป์คนงาน
ตัวคุณพานุเดชกับเพื่อนเจ็ดคนต้องหนีเข้าไปหลบในป่า
ถึงขั้นต้องขุดหลุมทรายซ่อนตัวนะฮะ
เอาทรายกลบตัวแล้วอยู่ให้เงียบที่สุด

ที่พักโรงแรมที่สถานทูตเตรียมเอาไว้ให้เนี่ย
ยังได้ยินเสียงระเบิดอีกห้าหกลูก
วันนี้ดีใจมากที่ได้กลับบ้าน
ส่วนหลังจากนี้จะกลับไปทำงานที่อิสราเอลอีกหรือไม่
คุณพนุเดชบอกเดี๋ยวขอพิจารณาขอคิดทบทวนก่อน
เพราะสถานการณ์ที่นั่นยังไม่คลี่คลายนะ
ส่วนหนี้ที่กู้ไปเพื่อเป็นค่าหัวไปทำงานอิสราเอลเนี่ย

แต่เรื่องที่ว่าหนี้สินอะไรที่มีอยู่เนี่ยก็ไม่ห่วงหรอก
ตอนนี้อายุยังไม่มากเดี๋ยวไปทำงานที่อื่นเอาก็ได้
ช่วยกันดูเอาว่าเขาจะมาที่ทางไหนฟังเสียงปืน เสียงอันนั้นนะครับ ใกล้ตัวเรามากที่สุดนี่คือเหตุการณ์อะไรพี่ที่แบบ อันตรายมาใกล้ตัวมากที่สุด ระเบิดลงแคมป์เพื่อนครับอยู่ข้างๆกันครับเดินตามเคาะตามแคมป์ต่างๆแล้วก็ยิงตามแคมป์ต่างๆครับ
แต่พวกผมพากันอบพยพไปอยู่ที่ปลอดภัยกันแล้ว
วันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างพอได้กลับมาเหยียบประเทศไทยในรอบหลายๆ